กินวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ไทยราชสิบห้าเขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากเลยทีเดียว

ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
เกาเหลาเนื้อบวกคอบวกตูดเครื่องในลูกชิ้น
ยี่สิบสอง ปีได้แล้วลูก
ป้าทำงานบริษัทค่ะ
บริษัทเขาย้ายไปอยู่ที่โคราช
ป้าก็เลยมีความจำเป็นที่ย้ายตามไม่ได้
ต้องอยู่กับครอบครัวก็เลยต้องมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
ในซอยยังไม่มีใครขาย
มีพวกชิ้นส่วนเป็ดเนี่ยค่ะพวกปีกขาคอหัวตูด
ข้างในมีกึ๋นตับไส้ ลูกค้าบอกได้เลยค่ะ

เมนูข้าวมีข้าวกะเพราเป็ด แล้วก็ข้าวหน้าเป็ดค่ะ
หอมละมุนค่ะ

ไม่ให้เครื่องเทศไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่หวานมากเกินไป
คือน้ำซุปอร่อยนะครับผมแล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มมากนะครับ
เป็นร้านที่กันเอง และไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลยครับอร่อย

มาได้จากอากงนี่แหละค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนแกก็ทำต้มเป็ดพะโล้อะค่ะ
เวลาเราจะทานแกก็เอาตุ่มสาบออก ก็เลยได้รู้ว่าเป็ดเรามีตุ่มสาบ
ตอนนี้เศรษฐกิจแย่ค่ะขายของเงียบหน่อย
เดี๋ยวนี้ขายวันละสิบตัวค่ะ ยอดลงเยอะ
ก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นหทัยราษฎร์สิบห้านะคะ
อยู่ซอยหทัยราษฎร์ สิบห้า มีนบุรี เปิดทุกวันค่ะ
ยกเว้นวันไปหาหมอ สามโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นจ้ะ
เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก หก สาม ห้า ค่ะ
ลูกค้าที่เคยแวะมาทานนะคะ รสชาติยังเหมือนเดิมดั้งเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง
โอ้โห

คุณจะเลือกกินอะไรเขาบอกว่ามันมีปีกคอปากหัว
แต่ฉันนี่ว่านี่คุณน่าจะชอบกินตีน

ฉันคิดแค่ว่าคุณน่าจะชอบแต่เขาไม่มีตีนเป็ดเขาไม่มี อย่างอื่นก็ทานได้อร่อยทั้ง